กู้ภัยใจพระค่ะพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะ
เดินทางไปช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านอีกแล้วค่ะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เพื่อปิดภารกิจเงินบริจาคช่วยน้ำท่วมจำนวนทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้าน

งานนี้นะคะพี่ท็อปพี่ไทยค่ะพร้อมทีมงานได้มอบรถพยาบาลจำนวนสิบแปดคัน
ให้กับทั้ง สิบแปด อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พร้อมด้วยพร้อมช่วยเหลืออีกสี่ลำนะคะ
พร้อมด้วยเรืออีกสี่ลำค่ะ
โดยบรรยากาศก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
มีประชาชนมารอต้อนรับคณะพี่ท็อปพี่ไทย
โอ้โหบอกเลยว่าแน่นมากแน่นลานทุ่งศรีเมืองเลย
ก่อนจะมีพิธีส่งมอบค่ะแล้วก็ร่วมพิธีวางศิลาเลิก
รูปปั้นกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
โดยพี่บินค่ะได้เผยถึงความรู้สึกหลังจากร่วมฝ่าฟันวิกฤตน้ำท่วม
เมื่อปี หกสอง ค่ะเป็นเวลากว่า สาม เดือนว่า
ดีใจที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านค่ะแล้วก็จะทำเช่นนี้ตลอดไปช่วยทุกคน

ผมจะอยู่เคียงข้างเคียงบากอย่างไรกับพี่น้องทุกคนที่เป็นคนไทย
ไม่ว่าจะภาคไหนของประเทศไทย
ถ้าท่านเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยภัยธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่
เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะเคียงข้างท่านเหมือนกับจังหวัดอุบลราชธานี
นอกจากนี้ค่ะพี่ท็อปนะคะยังเผยถึงเรื่องที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
ระหว่างที่ไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลนะมีอยู่คืนนึงค่ะพี่ท็อปไม่สบายหนักเลย
คิดว่าตัวเองอะโอ้ยไม่รอดแน่แต่ด้วยพลังใจที่อยากอยู่ต่อค่ะ
เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านทานยาตื่นขึ้นมาอีกวันโอ้โหหายเป็นปฏิหารย์เลยค่ะ
รู้ตัวเองเลยว่าณวันนั้นน่ะ ถ้าคืนนั้นไม่รอดไม่ผ่านก็ถือว่าจบจบภารกิจนั้นแน่นอน
คืนนั้นเป็นคืนที่ทรมานที่สุดเป็นคืนที่รู้สึกเลยว่าถ้าตายก็ต้องตายคืนนั้น
ถ้ารอดเมื่อไหร่ผมลุย ปรากฏว่าตื่นเช้ามา มันก็ยังมีบ้าง
ที่รู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันดีมาก มันดีกว่ากว่าตอนตอนอีกวันหนึ่งที่มันเป็นมากๆ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าที่ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้น

วันนี้พี่ไทยมานี่แขนเป็นสองสีเลยนะ โอ้ทำไมอะ
ตากดงตากแดดช่วยเหลือพี่น้องโอ้โห

สู้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม